ออกจากตลาดแล้วก็ไปหาของกินอร่อยกัน
ใครที่เป็นคอหอยทอด ยกมือรอกันได้เลย
เฉพาะคุณชนะเนี่ยเขารอแล้วเพราะว่าร้านนี้อร่อยถูกใจ
เป็นหอยทอดที่ชื่อร้านเก๋มาก

ชื่อร้านว่า ป้าหมวยหอยใหญ่
ฮะป้าหมวยหอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรม
ไม่ใช่อันนั้นมันอยู่จังหวัดสุราช

แหมคุณนี่อันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะไปที่ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมือง
ที่นี่เขาเป็นที่ตั้งของร้านหอยทอด
ที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเลื่องลือ
เรื่องของรสชาติเลยนะว่ามันเด็ดดวงมาก
ร้านป้าหมวยหอยใหญ่เนี่ยนะ

โอ๊ยเป็นที่เรื่องลือจริง

บางคนบอกว่าป้าหมวยวันนี้หอยใหญ่ไหม

ยายยายอยู่ลองมากินดู

ร้านแห่งนี้เป็นร้านของคุณวัชรีหอมสุวรรณ
หรือป้าหมวยนี่แหละอายุหกสิบสามปีนะคะ
ป้าแกก็เล่าว่าเดิมทีเนี่ยเปิดร้านขายซีฟู้ด

แต่ป้าก็เจอพิษเศรษฐกิจจากโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะ
ก็เลยกลับมาเปิดร้านขายหอยทอดผัดไทยแทน

แต่ละวันเนี่ยตัวเขาจะใช้หอยที่สด
ตัวใหญ่มาทำหอยทอดแล้วนี่กุ้งก็เอาไว้ทำผัดไทยไง
ใช่ไหมคะแล้วตัวแป้งที่ทำหอยทอดก็จะเป็นแป้งสูตรพิเศษครับ
คือหอยทอดแป้งมันจะต้องบางกรอบถูกไหมคุณ
เวลาทอดหอยออกมามันจะต้องบางกรอบและไม่เหนียว
คือถ้ามันมีความเหนียวนุ่มมันจะเป็นอส่วน
ใช่ อันหอยทอดมันจะต้องเป็นบางกรอบ แล้วก็กรอบ
อันนี้คือของของเจ๊แกเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นแบบเป็นแบบ
เป็นคำคำคือมันจะไม่ได้เป็นแพร่
บางทีเป็นแพร่ก็คืออาจจะเป็นดูบางคนบอกว่า
ถ้าชอบแบบกรอบเป็นแพร่อันนั้นจะเป็นแบบว่าแป้งนิดนึง
แต่ร้านเขาบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบดีมาก
ขายในราคาเท่าไหร่คุณหอยทอดอะ เท่าไหร่ครับ

มีสุกี้แห้งสุกี้น้ำมีเมนูอื่นอีกห้าสิบบาทเหมือนกัน
แต่ถ้าใครอยากชิมหอยทอดสุดอร่อย

ไปกันได้ที่ร้านป้าหมวยหอยใหญ่
จังหวัดระยองฮิ

คนมาทีไรก็ถามตลอดเลย

ถ้าหอยไม่ใหญ่เราก็จะได้สั่งเมนูอื่น

หอยเขาใหญ่และสดใหม่เสมอ